ยืนเรียงหน้าตากันอยู่แล้วนั่งเรียง

มีเสน่ห์ถูกต้องมีเลขอะไรคะอาจารย์คะ

เรื่องของเสน่ห์ด้วย จะถูกหรือจะแพงก็แดงไว้ก่อน

มีคนถามมาบ่อยว่าเลขเสน่ห์ก็มีเยอะอยู่นะคะ

เลขไหนต่างกันอย่างไร
ต้องบอกเลยว่าเลขกลุ่มนี้จริงแล้วใช้ได้ทุกเพศทุกวัย

คือเหมือนกับว่างานอะไรเราก็สามารถหยิบไปทดแทนใช้กันได้นะคะ
แต่คราวนี้เราจะมาบอกเรื่องของความเด่นในแต่ละเลข
เสน่ห์แบบไหนเด่นไปด้านไหนเป็นพิเศษนะคะ

ก็คือ สองหกหกสอง ก็ต้องบอกว่า
เป็นความเด่นในเรื่องของเสน่ห์ที่อบอุ่น
ผู้ที่มีวาทศิลป์ใครที่อยู่ใกล้ก็จะหลงรักคนคนนี้
เพราะว่าใจเย็นใจดีแล้วยืดหยุ่นที่
จะรับฟังเรื่องราวของทุกๆคน พูดเก่งช่างเจรจา ใช่แต่เป็นลักษณะอบอุ่นนะคะ
พอเรามองหน้าแล้วเราก็อยากเข้าใกล้เราก็อยากไปปรึกษา
ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นการดึงดูดคนให้เข้ามาหาแล้ว
ไม่ว่าแม่ค้าแม่ขายก็จะทำให้ขายของง่ายขึ้น

ถ้ามาพูดถึงเรื่องการเป็นคุณแม่บ้าน
แน่นอนแหละน้ำเย็นอยู่บ้าน
สามีกลับมาก็ต้องอยากดื่มน้ำเย็น
เหมาะมากจริงนะคะ

เรื่องของ สองสี่สี่สอง นะคะครับ
เป็นเสน่ห์ในด้านเด่นของการเจรจาพาเพลิน
เหตุก็เพราะว่าสองเป็นเรื่องของดวงจันทร์ความอ่อนหวาน
สี่เป็นเรื่องของความฉลาดและการสื่อสาร
ดังนั้นคนคนนี้เจรจาพาเพลินพูดจาอะไรก็ดูเฉียบคมฉลาด
และยังมีบุคลิกที่อ่อนหวานน่ารักด้วย
ก็เลยเป็นเสน่ห์ที่คนทั่วไป
เรียกว่าเสน่ห์ในตำนานสำหรับเลขนี้นะคะ

อันนี้ค่อนข้างปลอดภัยจริง
ส่วนเลขนี้บอกออกเป็นเลขเบิ้ลเลย
หกค่ะหกหกเราจะสังเกตได้เลยว่าผู้ที่มีเลขนี้
ลักษณะภายนอกที่เรามองเห็นเขาแล้วก็คือว่า
สวยหล่อรวยแล้วมีออร่ากระจาย

มีฮะเยอะด้วยแต่หก หกหมดแล้วหมดแล้วครับ

เนื่องจาก หก เป็นดาวศุกร์ นะคะ ค่ะ

เป็นเรื่องของบันเทิงเป็นเรื่องของศิลปะ

อยู่ตรงไหนก็คือเขาสามารถที่จะปรับตัว

และอย่าลืมว่าหกสองตัวก็เท่ากับเป็นตัวที่
ทั้งดึงดูดเงินสองเท่าสร้างเสน่ห์อีกสองเท่า
ทำไมมันถึงจะเสน่ห์แรงแพรวขนาดนี้
นิยามของเลขนี้คือสวยหล่อเด่นรวยคิดบวก ใช่ค่ะ

อยู่ตรงไหนเขาก็จะเป็นตัวเด่นของกลุ่ม

เพราะว่าเดี๋ยวเรามีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาเยอะ
เยอะมากวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขทางบ้านกันบ้าง ใช่ครับ

ตามที่ส่งมาเนี่ยหลายคนก็ส่งมาบอกว่า

ผมก็เลยต้องเลือกคนคนนี้มา

บอกว่าเครียดมากกับชีวิตตอนนี้ถูกต้อง
เปิดร้านขายกาแฟและลอตเตอรี่นะครับ

หมายเลขที่จะให้อาจารย์ปอก็คือ
ห้าหกศูนย์ สามเก้าสามศูนย์ นะครับอาจารย์ปอครับเป็นยังไง
คะคือเบอร์นี้ก็ต้องบอกว่า
เป็นเบอร์ที่ไม่ดีเบอร์เสีย

ก็จะทำให้ค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบ

แล้วก็ ศูนย์สาม ศูนย์สาม มีถึง สอง คู่คือ ศูนย์
และ สามสิบ คุณจะเป็นคนที่

แล้ว สามเก้าสาม เนี่ยจริง ๆ เป็นเลขดี

อารมณ์ความรุนแรงก็อย่างเช่น สามสิบ

ก็มันเป็นแค่คู่เดียว

เบอร์นี้ควรเปลี่ยนอาจารย์แนะนำเลขอะไรไหมคะสำหรับ
คน อาชีพ ขาย กาแฟ กับลอตเตอี่ รี่ เขา ทำ ขาย ลอตเตอร
โอเค ไม่ว่าจะขายลอตเตอรี่หรือกาแฟก็ต้องยิ้มแย้มไว้ก่อน ค่ะ เพราะถ้าขายลอตเตอรี่ไม่ยิ้ม
ก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อ ซื้อแล้วรวยซื้อแล้วรวย เออต้องกวักมืออย่างนี้ นี่ ก็กลุ่มเลขเมตตามหานิยมที่บอกนะคะ ใช่ควรจะอยู่โซนหน้าด้วยนะคะ ครับ ค่ะ

เป็นกำลังใจให้ ส่วนอีกหนึ่งเบอร์
โอ้โหไลน์มานะครับบอกน้อยใจ

อาทิตย์นี้มาดูเลยคุณอะไร งั้นจัดให้เลยนะ

ค่ะตำเบาคุณเชฟนะคะ แตกเลยเหรอ

อ้าวคุณเชฟไม่ได้ขายส้มตำ

สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง

คือหมายเลขนี้ดีไม่ดีฮะหมายเลขนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ดี

สองโซนในความรู้สึกของตัวเอง
คือโซนแรกเนี่ยสองหนึ่งเป็นคนที่
ใจไม่ค่อยนิ่ง อารมณ์ไม่นิ่งอืม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวดีเดี๋ยว

นะคะ แล้วก็ หนึ่งเจ็ด เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่
มุมานะขยันแต่อีกทางก็คือ

ทำงานในทุกอย่างในชีวิตของคุณ
ถ้าตามด้วย เจ็ดห้า เนี่ยจะค่อนข้าง
สนับสนุนเลยแหละเป็นคนขยันจริงนะ
แต่ว่าเอาจริงเอาจังเกินไป

กิจการในช่วงแรก แต่ถ้าช่วงหลัง

จะตามด้วยเลขห้าหนึ่งห้าหนึ่งซึ่งเป็นเลขของ
ความสงบความมีสติปัญญา

ความมีเหตุผล แต่คราวนี้ด้วยความที่
ครึ่งมันมีความขัดแย้งในตัวเอง
อยู่แล้วในเบอร์ค่ะก็เลยทำให้

เอาล่ะฟังไว้นะอย่าไป
เครียดอย่าไปจริงจังจนเกินไปนี่สมชื่อเลย

ครกแตกคือเอางี้ปรับจาก

คนต่อไปนี่ข้ามไปที่คนนี้หน่อย

ถามเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็อาชีพ
ที่เหมาะสมไม่แน่ใจว่าทำอาชีพอะไรอยู่ไหมนะ
หมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลังนะ

คือในเบอร์เนี่ยตอนนี้มันมีเลขเสียอยู่แล้วนะคะ

แล้วเวลาคุยกับเพื่อนหรือคุยกับผู้ร่วมงานเนี่ยจะมี ปัญหาแล้ว ค่ะ
แปรปรวน ดูไม่ออก
ดูไม่ออกเอาใจไม่ถูกค่ะ
แล้วคราวนี้ก็จะทำให้เราขาดมิตรไป

แต่คุณต้อยมิตรแท้นะคะ
หนึ่งเจ็ดเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียด
เอาจริงจังกับชีวิตแต่ถ้าถามว่า
โซน่าของคุณโชคดีตรงที่ว่า หกหกเก้า
ก็เป็นเลขที่มีเสน่หออร่าแล้วก็คุยกับใครก็สนุกสนานไปหมด
และแถมยังเป็นเรื่องของเงินทองเข้าด้วย
ก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก
ก็เป็นมีเรื่องเงินอีกนะเงินก้อนใหญ่ อ๋อ
มีเรื่องเงินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรวบกันเลยแล้วกันว่า

ถึงแม้ว่าจะมีคู่เสียเพียงคู่หรือสองคู่
ค่ะถูกต้องวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอาจารย์ปอได้ทางโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ